มาดูเหตุวุ่นวายค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ดี
เหมือนกับคลั่งไม่รู้ว่าคลั่งเพราะเมาหรืออะไรนะ
นอนอยู่กลางถนน เหมือนกับตั้งใจจะให้รถทับอะ อ่า
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเหมือนกับผู้ชายคนนี้
น้อยใจพ่อทะเลาะกับพ่อพ่อไล่ว่าไปไหนก็ไปจะไปตายไปไหนก็ไป
ตั้งใจไปนอนกลางถนนให้รถชนตายอะ
แต่คุณมีความผิดนะไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นเขา
มาดูภาพเหตุการณ์กันก่อนนะคะ นี่แกก็มีเครื่องอบนะ โอ้ยถ้างั้นแกทันอยู่แล้วล่ะเขาก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละ ซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายคนคน
มันน่ากลัวไหมล่ะคุณภาคภูมิคนขับรถมาเขาตกใจสิมืดแบบนี้
อยู่ดีดีคุณไปนอนอยู่กลางถนนน่ะเนี่ยดีที่เขาเห็นแล้วเบรกทันเห็นไหม
แล้วซ้ายนั้นรถบรรทุกนะ ถ้ารถบรรทุกอยู่เลนขวานี่จะทันไหมเนี่ย ใช่
มันอันตรายจริงอันนี้เป็นคลิปที่บันทึกเหตุการณ์ได้จากกล้องหน้ารถนะคะ
เจ้าของรถเขาบอกว่าเขาขับรถตามหลังรถสิบล้อบนถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น
แล้วเจ้าของรถคันนี้บอกตกใจมากเหยียบเบรกกระทันหันบีบแร่ดังลั่น
เพราะมีผู้ชายคนนี้นอนอยู่แบบนี้ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นนอนขวางถนน
แล้วดูแบบนอนแบบสบายใจอะ เอามือแบบ เท้าเอาไว้แบบเนี้ยนอนสบายใจเนี่ย ครับ
มันน่ากลัวคนขับรถเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะ อย่างที่ได้ยินเสียงในคลิปครับ
พัฒนสกุลเจริญโพสต์คลิปนี้นะคะ

เกือบซวยแล้วผมจะฆ่าตัวตาย

ถ้าผมขับเนี่ยคนที่นอนอยู่เละแน่
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
เดินทางไปคุยกับเจ้าของคลิปค่ะ แล้วก็เป็นผู้ประสบเหตุด้วยนะคะ คุณภูมิพัฒน์เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเขามากับภร ครับ
รถนะ ขับกันมาตามถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น จังหวะที่ไปถึงตรงนี้ค่ะเขาขับมาเลนขวาสุด
บริเวณหน้าบ้านกุฎกว้างตำบลเมืองเก่า
ว่ารถคันข้างหน้าอยู่ดีหักออกซ้าย

เขาก็เลยบอกให้ภรรยาว่าชะลอความเร็วนะ
อาจจะมีอะไรขวางทางอยู่
แล้วโชคดีที่เขาชะลอความเร็ว แล้วก็ไปเจอผู้ชายคนนี้นอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห เขาบอกว่าเขาเบรกกระทันหันเลยนะ
แล้วผู้ชายคนที่นอนอยู่กลางถนนนะลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อว่าเขาด้วย
เอาเหรอ ทำไมไม่ชนให้ตายตายไปซะ เอาว่าอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ย แล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็หายตัวไปอย่างนี้ค่ะ
สังเกตเห็นรถเขาเนี่ยหักหลบออกทางซ้ายแบบแบบไม่มีสาเหตุเลย
เพราะว่าจริงเขาก็ขับมาด้วยความเร็วแล้วเขาก็ตรงไปได้
แต่ว่าข้างหน้าเขาก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเราก็เลยเอกใจว่า
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันมีเศษวัสดุกองอยู่หรือเปล่า
ก็เลยสะกิดแฟนว่าให้ชะลอความเร็วลงเพราะว่าผมขับไม่ได้เมื่อคืนนี้
ปวดมือ ก็แฟนก็เลยชะลอความเร็วลงจากเป็นร้อยอย่างเงี้ย
มาถึงอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบทีนี้ระหว่างก็ก็คุยกันต่อ
แต่ระหว่างที่คุยกันเนี่ยผมก็มองไปข้างหน้าแล้ว
มองรอดแสงไฟหน้ารถไปปรากฏว่ารถที่สวนมาเนี่ย
มันสะท้อนวัสดุบางอย่างที่กองอยู่บนถนน
เรามองทีแรกนึกว่าถุงปูนซึ่งมันขยับไปขยับมา
นึกว่าถุงปูนที่มันมันตกอยู่แล้วก็บอกให้แฟนเฮ้ยชะลอนะ
แล้วทีนี้ก็เลยมองอีกครั้งนึงก็คิดนึกว่าเป็นรถที่ชนหมา
คันที่นำหน้าชนหมาแล้วหมาหมามันดิ้น แล้วก็
ตัวเองเราหักออกประมาณว่าออกซ้ายได้ไหม ออกซ้ายซ้ายซ้าย
พอเข้าไปอีกทีกลายเป็นคนนอนอยู่กลางถนน
แล้วทีนี้เราจะหักออกซ้ายก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นรถตามหลังมา
ก็จะชนเราก็เลยตัดสินใจเบรกเบรกสุดกำลังเลย
เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วมายืนอยู่ข้างรถเขาก็โหกเวกโวยวาย
ประมาณว่าทำไมไม่ชนเขาอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
เขาพูดว่ายังไงบ้าง อ่าประมาณว่ามึงเป็นยังคือ
ประมาณนี้แหละครับประมาณเนี้ยเป็นภาษาอีสานนะ อืม
คือถ้าเป็นที่เปลี่ยวเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
ใช่ไหม แกล้งตายให้เราลงไป ใช่ แต่นี่บนถนนมิตรภาพรถเยอะๆเลยอะ
มีกะนอนให้ทับเลย โอ้โหตรวจสอบรู้แล้วนะคะ
ว่าผู้ชายที่ไปนอนขวางถนนให้รถทับตายเนี่ยแต่รถเขาโชคดีเขาเบรกได้เนี่ย
ชื่อว่านายปรีดามงคลช่วงหรือในเขียวอายุก็สี่สิบแล้วอะค่ะ
ตำรวจสพย่อยเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่นคุมตัวมาเลยนะคะ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยเขานอนอยู่ในบ้านนะที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น
ตอนที่ไปรวบตัวมาได้กลิ่นเหล้าคลุ้งไปหมดเลย
แล้วใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวตัวเดิมกับในคลิปเลยอะ
คือไม่เปลี่ยนชุดคงไม่อาบน้องอาบน้ำอะไรอะ
แล้วก็มีพ่อไปสถานีตำรวจด้วยนะคะ
พ่อของในเขียวเนี่ยชื่อว่านายบุญธรรมมงคลช่วงอายุเจ็ดสิบแล้ว
ตัวในเขียวเองบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงาน
ก็เลยดื่มเหล้ากับเพื่อนพอเข้าบ้านพ่อด่าพ่อไล่
ให้ไปนอนให้รถเหยียบตายก็เลยประชดพ่องั้นก็ได้ไปนอนเลยจริง
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมไม่เห็นมีรถคันไหนเหยียบเขาเลย เนี่ย อืม
ไม่มีรถคันไหนเหยียบเขาก็ดีแล้วไม่งั้นคุณก็ตายไปแล้วนะ ใช่
ไม่งั้นคุณตายไปแล้วนะเขาบอกว่าแต่มีคันนึง ลงจากรถกระบะมา
คือรถกระบะมาเจอเขาแล้วก็เบรกใช่ไหม คนขับรถกระบะลงมา ครับ
แล้วตบหน้าไปทีนึง ตบหน้าไปเขาก็เลยได้สติเดินกลับบ้านไปนอนพัก
ตำรวจตามไปจับได้ที่บ้านอะ แสดงว่าพอคันที่เขาเจอในคลิปเนี่ย
แล้วเขาไปต่อยังนอนอยู่อะสิยังนอนอยู่มีคันอื่นมาอีก
ถูกตบไปทีนึงเขียวถึงกลับบ้านเหรอ เออถึงมีสติเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าขอโทษนะขอโทษผู้ใช้รถใช้ถนนนะ
เขาขาดสติยังคิดจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
บอกผมนะ ผมไม่เห็นท่านดอก ผมขอโทษทุกคน ผมบางทีผมยอมรับผิด ผมหูตัว
เขียว อืมยังเมาอยู่เลยไหมเนี่ย
เขียวยังดูหน้าแดงยังกึ่มอยู่เลยเขียว
ทีนี้พ่อของเขียวค่ะพ่อบุญธรรมมงคลช่วง

คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่เขียวโตมาเนี่ยนะ
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะไม่เคยสร้างความภาคภูมิใจให้พ่อแม่เลย
สร้างความเดือดร้อนรำคาญตลอด
ดื่มเหล้าทุกวันเมาทุกวันเอะอะโวยวายทุกวัน
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนในหมู่บ้าน
จนทุกคนเอือมระอากับเขียว
วันเกิดเหตุเนี่ยเขียวเมากลับบ้าน
ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านที่เขากำลังพักผ่อนกันอยู่
พ่อก็เลยบอกว่าให้หยุดแต่เขียวไม่หยุด
โวยวายดังมากขึ้นพ่อก็บอกให้เขียวหยุด
เขียวก็ไม่ยอมหยุดพ่อบอกเหลืออด
เหลืออดกับพฤติกรรมของลูกชายพ่อก็เลยพูดไปว่า
ถ้าเป็นแบบนี้สมควรตายได้แล้ว

อยู่เป็นคนสร้างความเดือดร้อนไม่สิ้นสุด
พ่ออดอดไม่ไหวจริงอะ
พ่อก็ต้องพูดแบบนี้ เขียวเลยทำตามพ่อบอกที่อย่างเงี้ยเชื่อขึ้นมา ครับ

ก็เลยเดินหายออกจากบ้านแล้วก็ไปนอนกลางถนนแบบนี้
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะพฤติกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นความผิดค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสุทัศน์ภัยบูลรองผู้กำกับการสอบสวนบอกว่า
หลังจากมีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลก็นำกำลังไปที่บ้านกุดกว้าง
ตามหาคนในคลิปจนรู้ว่าคนในคลิปคือในเขียว
ก็ไปจับตัวมาจับทั้งทั้งที่ยังเมาอยู่นะคะ
ก็นำมาตรวจปัสสาวะแต่ว่าตรวจแล้วไม่พบสารเสพติดอะไร
ก็คือเบื้องต้นน่าจะเมาเหล้าอย่างเดียว
สอบสวนทั้งตัวพ่อทั้งตัวในเขียว
ก็บอกว่าทั้งคู่ทะเลาะกันจริง
สุดท้ายพ่อไล่ให้ไปตายในเขียวก็เลยเชื่อพ่อ
คราวนี้เชื่อขึ้นมาไปนอนกลางถนนให้รถทับตาย
ตำรวจก็เลยบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้
ถือว่าเป็นความผิดตามข้อหาเรื่องของการเมา
แล้วประพฤติตนวุ่นวายทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญ
เปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยบาท
ซึ่งจริงแล้วตามโทษนี้เป็นคดีอาญามาตราสามเจ็ด
โทษสูงสุดคือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท

ก็คือขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของตำรวจว่าจะปรับเท่าไหร่แต่ห้ามเกิน
ปรับสี่ร้อยน้อยไป

กีดขวางการจราจรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือต้องเอาให้หนัก

ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกคือ ลองคิดอีกมุมหนึ่งนะ
ถ้าวันนั้นเขียวถูกรถคันไหนก็แล้วแต่เขาทับ

จะเจ็บสาหัสหรือไม่สาหัสก็แล้วแต่
ชะตากรรมของคนที่ขับรถทับเขียวจะคืออะไร
เขาซวยไปด้วยเขาขับรถมา ดี ฮะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต

เขาต้องเสียเวลาไปขึ้นโรงขึ้นศาลไปอะไรอีกอะ
แล้วต้องไปดูแลเยียวยาอะไรเขียวกับครอบครัวเขียวอีกอะ
แค่ความเมาของตัวเขียวนะแค่นั้นเลย
ปรับสี่ร้อยบาทน้อยไปนะต้องเอาให้เข็ด
คนอื่นเห็นข่าวจะได้เข็ดด้วยไง ไม่กล้าทำห่ามแบบนี้นะครับใช่ค่ะ